ใครที่รักสัตว์ติดตามเรื่องของน้องมาเรียมมาตลอด
ก็ต้องเศร้ากันแหละเพราะว่าพยูนมาเรียมเนี่ย
ในท้ายที่สุดแล้วตอนนี้ก็ตายไปแล้วนะคะ
หลังจากที่พยูนมาเรียมนั้นถูกตัวผู้ไล่แล้วก็ช็อกหัวใจหยุดเต้น
เจ้าหน้าที่ก็ทำการดูแลมาอย่างใกล้ชิดแล้วค่ะ
แล้วก็ย้ายมาอนุบาลในเบาะชั่วคราวแต่ในท้ายที่สุด
เรื่องเศร้าก็เกิดขึ้นเพราะว่ามาเรียมหยุดหายใจ
แล้วก็จากไปแล้วเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
ทางเพจเฟซบุ๊คของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะคะ
โพสต์ภาพหลับให้สบายนะน้องมาเรียมเจ้านางฟ้าตัวน้อย
ช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมานะคะโดยระบุข้อความ
วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งขอแจ้งข่าวร้ายว่า
น้องมาเรียมจากพวกเราไปแล้วค่ะทีมแพทย์พบว่าน้องมาเรียม
หยุดหายใจและไม่เจอชีพจรจึงต้องรีบนำขึ้นจากน้ำ
รอบแรกมีการกระตุ้นหายใจพบว่ามีการตอบสนอง ตายังตอบสนองจึงเอาลงบ่อ
จากนั้นก็มีการตรวจชีพจรซ้ำแต่ว่าไม่เจอชีพจรอีก
จึงต้องฉีดยาช่วยชีวิตและเอาขึ้นจากบ่อรอบที่สองค่ะ
จนกระทั่งเวลาประมาณเที่ยงคืนน้องก็จากพวกเราไปอย่างสงบแล้ว
มาเรียมเนี่ยอายุขวบเศษนะคะถือว่าเป็นเน็ตไอดอลเลยก็ว่าได้
เพราะว่าเป็นขวัญใจของชาวโซเชียลทั้งหลายหลังจากที่เจ้าหน้าที่พบมัน
หลงจากฝูงที่ท่าเรือโกเต็กหัดคลองม่วงอำเภอเมืองกระบี่เมื่อ ยี่สิบหก เมษายนค่ะ
ก็พยายามจะส่งมันออกไปทะเลแต่มันกลับไหว้เข้าฝั่งมาตลอด
ทีมสัตวแพทย์ก็เลยนำมาเลี้ยงไว้ที่อำเภอกันตังจังหวัดตรัง คอยป้อนนมสอนว่ายน้ำ
ที่สำคัญที่เป็นความน่ารักของมาเรียมเลยก็คือ มันชอบตามเรือแม่ส้มนะคะ
เรือยางส้มเนี่ยก็ตามตลอดแล้ว ก็มักจะหลับเกยตื้น ค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องเป็นห่วงต้องคอยมาช่วยมันตลอดนะคะ
เมื่อช่วงต้นเดือนนี้นะคะทางมาเรียมถูกตัวผู้ไล่ที่แหลมปัญญัง
ก็เลยเกิดอากาศเกิดอาการช็อกตัวสั่นไม่กินนมไม่กินอาหาร
ภาวะหัวใจหยุดเต้นก็ต้องฉีดยากระตุ้นหัวใจ
แล้วก็ต้องเฝ้าระวังกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต่อมาเนี่ยยังไปพบว่ามาเรียม
ติดเชื้อในกระแสเลือดปอดอักเสบซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นสาเหตุหลักเลยนะ
ที่น้องมาเรียมต้องจากไปเนี่ยนะคะและมาเรียมก็ถูกพยูนตัวอื่นไหว้เข้ามา

เจ้าหน้าที่ก็เลยย้ายมาเรียมขึ้นพักฟื้นที่บ่อชั่วคราวในอ่าวหยงนะคะ
เพื่อให้มาเรียมพักผ่อนเต็มที่ลดความเครียดลง
แต่สุดท้ายมาเรียมก็จากไปหลังจากที่เจ้าหน้าที่ดูแลมานาน

แต่ทีนี้ค่ะคือเมื่อสองชั่วโมงที่ผ่านมา
ก็มีโพสต์ของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
คือเขียนโพสต์เอาไว้บอกว่าไม่อยากเชื่อ
น้องมาเรียมจากไปเพราะขยะพลาสติก ค่ะ
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าเมื่อเช้าอะค่ะตอนประมาณตีห้าห้าสิบสองนาทีเนี่ย
ทีมสัตวแพทย์สิบคนก็มาจากหลายหน่วยงานเลยค่ะ
ร่วมกันรายงานผลการชนะสูตรผ่าพิสูจน์
สาเหตุการตายของมาเรียม
สาเหตุนอกจากการช็อกแล้วยังพบเศษพลาสติกเล็กหลายชิ้น

ใช่ค่ะคือไปขวางจนมันมีการอุดตันบางส่วนแล้วก็มีการอักเสบ
ก็เลยทำให้มีแก๊สสะสมอยู่เต็มทางเดินอาหาร
แล้วก็มีการติดเชื้อในกระแสเลือดปอดเป็นหนองตามมา
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนแรกช่วงแรกของการรักษา
เขาสามารถลดการติดเชื้อในระบบหายใจลงได้บางส่วน
แต่ว่าในทางเดินอาหารที่มันมีขยะพลาสติกอยู่ค่ะคุณผู้ชม
ไม่สามารถรักษาได้ก็เลยลาม
ลุกลามไปจนช็อกแล้วก็ทำให้มาเรียมตาย
ส่วนรอยโรคอีกส่วนหนึ่งที่พบเนี่ย
คือมีรอยช้ำเลือดในกล้ามเนื้อและผนังช่องท้องด้านใน
ซึ่งมันอาจจะเกิดจากการกระแทกกับของแข็ง
อย่างถูกพยูนตัวใหญ่มาพุ่งชน
หรือว่าไปชนหินตอนที่มาเรียมไปเกยตื้น
ก็ทุกคนเศร้าเสียใจกับการสูญเสียครั้งนี้นะคะ
แต่ว่าสิ่งที่ตอกย้ำให้ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน
ถ้าจะอนุรักษ์ให้สัตว์ทะเลหายากยังคงอยู่กับเราต่อไป
ทุกภาคส่วนทุกคนจะต้องช่วยกัน
โดยเฉพาะนี่ค่ะเรื่องของขยะทะเล
ใช่คุณผู้ชมส่งไลน์มาพูดคุยกันหลากหลายข้อความประเด็นนี้
บางคนบอกสงสารน้องมาเรียมนะ
บางคนบอกว่าที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะความมักง่ายของคนเราทั้งนั้นเลย
รวมถึงอยากจะให้มีการปลูกจิตสำนึกทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทาง

อืมยังแสดงความคิดเห็นได้นะ
ทำไมทำไมถึงสัตว์ทะเลถึงกินพวกพลาสติกเข้าไป

แล้วมันก็ไปติดอยู่ตามพวกย่าทะเลซึ่งเป็นอาหารของสัตว์ทะเล
พอมันกินเข้าไปมันก็กินปนกันเข้าไปเนี่ยแหละค่ะ
แล้วมันก็เกิดผลเสียตามมาแบบนี้นะคะ